สำหรับอุบัติเหตุรถบัสนะคะซึ่งเสียหลักตกเขาพลึงในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ตอนนี้เองค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
กำลังพยายามที่จะลงไปกู้ซากรถบัสนะคะเพื่อที่จะนำมาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
ติดตามบรรยากาศพร้อมรายละเอียดการกู้ซากเพิ่มเติม
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเขาพลึงอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะได้นำรถเครนจำนวนสองคันค่ะ

เพื่อที่จะกู้ซากรถทัวร์ที่ตกลงไปในเขาพรึงจังหวัดอุตรดิษฐ์
ขึ้นมาเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะ
ขณะที่นะคะการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
เนื่องจากเขานะคะมีความลึกแล้วก็สูงชันเป็นอย่างมากค่ะ
ภารกิจการกู้ซากรถทัวร์ร่วมบขศเก้า

ที่ได้เกิดอุบัติเหตุเสียหลักตกเหวเขาพึ่ง
ที่มีความลึกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
บริเวณตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอ
เมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
ขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้นำรถเคนจำนวนสองคัน
น้ำหนัก สามสิบ ตันและ ยี่สิบห้า ตันนะคะ
เพื่อเตรียมยกซากรถทัวร์คันดังกล่าวขึ้นจากเหวค่ะ
โดยได้เริ่มโรยสลิงเส้นใหญ่นะคะ
ลงไปเกี่ยวกับตัวรถให้มั่นคงและแข็งแรงที่สุดค่ะ
ก่อนที่จะทำการดึงขึ้นมานะคะ
รวมถึงจะต้องตัดต้นไม้ที่ขึ้นรกทึกโดยรอบ

ซึ่งการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ค่ะ
ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะเนื่องจากเหวเขาพรึงค่ะ
ที่มีความลึกกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรประกอบกับทางลงนะคะ
ก็เป็นทางลาดชันค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ที่จะนำสลิงลงไปเกี่ยวนั้น
จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะเนื่องจาก เนื่องจากว่าเขานะคะ

ก็ตัดสินใจที่จะไม่ตัดชิ้นส่วนรถทัวร์ออกเป็นชิ้นค่ะ
เนื่องจากเกรงว่าอาจจะทำให้เสียรูปคดีได้ค่ะ
ไฟแรงสูงครับพอมันอยู่ตรงนี้พอดี
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสายไฟแรงสูง

บ่ายแล้วครับ ครับถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็มืด ด้านการจราจรสำหรับผู้ใช้เส้นทาง
ระหว่างจังหวัดแพร่และจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะตำรวจก็ได้ทำการปิดการจราจรเลนซ้ายหนึ่งเลนค่ะ
แต่รถนะคะก็ยังคงสามารถเคลื่อนผ่านเส้นทางนี้ได้โดยได้มีตำรวจนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงกับเจ้าหน้าที่ทางหลวงนะคะทำการติดตั้งป้ายแล้วก็วางกลวยกั้น
อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนตลอดเส้นทางค่ะโดยหลังจากนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่อาจจะมีการปิดเส้นทางเลนซ้ายทั้งหมดเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
เพื่อทำการเคลื่อนย้ายซากรถทัวร์ไปจอดไว้ที่สายตรวจต้นแบบม่อนดินแดงจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ขณะที่ในวันนี้นะคะก็ได้มีญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ
เดินทางมาดูที่เกิดเหตุโดยได้นิมนต์พระสงฆ์นะคะ
พร้อมนำเครื่องเส้นไหว้มาทำพิธีอันเชิญวิญญาณตามความเชื่อทางหลักศาสนา
ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเศร้าสลดค่ะ
แม้ว่าอุปสรรคในการกู้ซากรถทัวร์ในครั้งนี้นะคะ
จะมีมากมายค่ะเนื่องจากว่าเป็นหุบเขานะคะ
ที่มีความลึกประกอบกับมีสายไฟนะคะ
เป็นจำนวนมากค่ะแต่เจ้าหน้าที่นะคะ
ก็ยังยืนยันว่าจะปฏิบัติภารกิจให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ค่ะ
เพื่อที่จะนำซากรถทัวร์นะคะขึ้นมาให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
พิสูจน์หาสาเหตุที่แน่จริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ